เหตุการณ์นี้เนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งครับไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ

อ้างว่าตัวเองนั้นเป็นรองนายกอบตแห่งหนึ่ง

ฝ่ายชายในหึงหวงครับมีปัญหากัน
จะเอาคลิปโป๊รูปโป๊ของผู้หญิงนั้นเผยแพร่
โดยทางเรื่องนี้นะครับนางสาวชะลิตาพรมาศ

เข้าพบตำรวจสพสัตหีบนะครับ

ตัวเป็นรองนายกอบตแห่งหนึ่งที่สุพรรณบุรีนะฮะ
คบกันมาสักประมาณ สามสี่ เดือนครับคุณผู้ชม

มักจะทำร้ายร่างกายมาโดยตลอดนะฮะ
ผู้เสียหายทนไม่ไหวครับขอเลิกหลายต่อหลายครั้ง
เวลาขอเลิกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย

แล้วก็ข่มขู่บอกจะเลิกใช่ไหม

ปล่อยรูปโป๊นะฮะผู้เสียหายก็ทนไม่ไหวแล้วครับ
คราวนี้เข้าแจ้งความกับตำรวจนะครับ

เพราะว่าหลังจากเลิกรากันไป

เป็นรองนายกอบตที่สุพรรณเนี่ยนะครับ

ที่อ้างว่าเคยให้สมัยตอนเป็นแฟนกัน
แถมยังส่งภาพคลิปโป๊เปลือยมาให้
แฟนคนปัจจุบันของผู้เสียหาย

จนผู้เสียหายรู้สึกอับอายครับ
ถูกผู้ชายคนนี้นะคะเคยคบหากัน

พอมาอยู่ด้วยกันก็เกิดมีการทำร้ายร่างกายมีการหึงหวงข่มขู่คุกคามมากขึ้น
จนทำให้น้องรู้สึกว่าไม่ได้รับความปลอดภัยในชีวิต

เพราะว่าจะข่มขู่ด้วยการที่จะไปทำร้ายคนในครอบครัวด้วย
ทำร้ายตัวเขาด้วย
แล้วก็เคยเอาปืนไปจี้อยู่ที่ทำงานเพื่อให้เลิกทำงานแล้วมาอยู่กับเขา
ซึ่งในระหว่างที่อยู่ด้วยกัน สามถึงสี่ เดือนเนี่ย
ก็จะเกิดปัญหาทำร้ายร่างกายข่มขู่ตลอดเวลา

จนล่าสุดที่มีการมัดมือมัดเท้า มัดปากแล้วก็ทำร้ายน้อง
นี่ครับคบกันก็ทำร้ายเลิกกันแล้วก็ยังตามราวีไม่เลิกกันนะฮะ
เนี่ยสุดท้ายก็ทนไม่ไหวครับต้องมาแจ้งความนะครับ
ตรวจสอบเพิ่มเติมปรากฏว่าที่อ้างว่าเป็นรองนายกอบตที่สุพรรณนั้นก็ไม่จริงนะครับ
ไม่ได้เป็นแต่อย่างใดนะฮะเป็นเพียงผู้นำชุมชนนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเท่านั้นเองหลังจากนี้ตำรวจครับ
จะออกหมายเรียกชายคนดังกล่าวมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายนะฮะ ค่ะ